ช่วงนี้ไปที่ปราจีนบุรีกันหน่อยครับ
ครับ เขามีคนชื่อว่าในบอยเป็นลูกในหนอม
ชาวบ้านเรียกแบบนั้นจู่ไปจุดไฟเผาป่าข้างทาง
เผาอีกแล้ว วันนี้เผาเยอะนะ เผาอีกแล้วฮะ ถูกต้องชาวบ้านก็แจ้งกู้ภัยไปช่วยดับ
ไอ้คนเผาเอาปืนออกมาขู่อย่าดับนะดับยิงให้ตายนะ
โอ้โห เอ้าแล้วจะปล่อยให้ไฟมันไหม้อย่างนี้เหรอ เออ

โดนหลายข้อหาเลยนะในบอยเนี่ย ก่อ เหตุเผา ทำลาย ใช เออ แต่งชุดเนี่ยใส่ เสื้อลายพรางมีกระเป๋า ทหารมีหมว่ กมีเสื้อมีปืนมาครบ
ปืนมีทะเบียนไหมพกพาวุธปืนไปที่สาธารณะแบบนี้โอ้โหโดนหลายข้อหา
เราคงเดาไม่ยากหลอนยาหลอนยาก็เลยเป็นพฤติกรรมแบบนี้นะฮะเนี่ย
ขู่ชาวบ้านขู่เจ้าหน้าที่นะฮะเขากำลังไปดับไฟกันอยู่
ชาวบ้านเอ่ยเจ้าหน้าที่เอ่ยนักข่าวของเราที่ไปทำข่าวก็ต้องวิ่งหนีกัน
ไม่รู้เขาจะยิงหรือเปล่าไงนะไม่รู้ว่าเขาจะไปยิงใครเดี๋ยวจะบาดเจ็บ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณทางเข้าสนามกอล์ฟสปอร์ตคลับนะฮะตำบลนนทรีย์อำเภอกบินบุรี
จังหวัดปราจีนบุรีเห็นไหมไฟมันไหม้ไปถึงป้ายแล้วนะครับนะฮะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยพบว่าเพลิงเนี่ยไฟลุกไหม้ย่าแล้ว
ควันมันก็ฟุ้งเนี่ยเห็นไหมกระจายถนนถนนก็ขาวโพนไปหมดปกคลุมไปทั่ว
ก็ต้องรีบดับเพราะมันอันตรายมากกับคนที่ขับรถผ่านรถดับเพลิงเข้าไป
ร้านค้าริมทางก็ถูกไฟไหม้เสียหายไปด้วยนะครับรถเอ่ยอะไรเอ่ยก็ผ่านไม่ได้
นะฮะแต่ว่าระหว่างที่ทุกคนกำลังดับไฟแข่งแข่งกับเวลาในบอยเนี่ยนะ
ปรากฏตัวออกมาจากข้างทางป่าละม้อเนี่ยในมือก็มีปืนอยู่ครับ
แล้วก็ส่องมาเหมือนจะยิงอะไรแบบนี้เป็นปืนสั้นหน่อยไม่ทราบขนาด
ไม่ทราบชนิดทำท่าทางเหมือนจะปรีมาหาทุกคนแล้วก็วิ่งหนีเข้าป่าไป
นะฮะไปถามชาวบ้าน เขาก็รู้แค่ว่าชื่อในบอยลูกในหนอมรู้แค่นั้น
จะพ้นโทษออกมาจากเรือนจำไม่ถึงสัปดาห์สาเหตุที่มาเผาป่าถือปืน
เขาบอกว่าคงจะหลอนยาแหละรู้กันดีว่ามันเสพยาบ้าอะไรแบบนี้นะฮะ
ตอนนี้ในบอยหลบหนีเข้าไปซ่อนตัวในป่าตำรวจยังจับกลุ่มไม่ได้
แต่เพลิงนั้นดับได้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็ติดตามอยู่นะครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาดำเนินคดีเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะไปก่อเหตุเผาอะไรอีก
จะไปยิงใครเข้าเดี๋ยวจะมีคนเจ็บและเสียชีวิตนะครับ อืม ค่ะ ไป